แล้วนอกจากจะโทรมาหลอกเนี่ยนะมาถึงที่ก็มีเหมือนกัน
จะพาไปดูเนี่ยกลงของมิจฉาชีพแก๊งนี้
ไปที่ร้านขายของชำแถวแถวย่านมินบุรีนะคะ
ไปโชว์กระดาษแผ่นหนึ่งบอกว่านี่คือหมายสาร
ที่นี่มีคนชื่อสุภาพรไหม
โอ้โหเจ้าของร้านตอบโต้เป็นยังไง

หนูไม่ขายหนูไม่ขายออกไปเถอะ

ออกไปข้างนอก

มาหลอกเข้าบ้านได้ยังไงแล้วตำรวจไม่

เดินคอตกออกไปเลยค่ะทั้งสองคนเลยนะคะ
นี่ค่ะทำได้แค่เดินคอตกออกจากร้านไป
และคลิปนี้เขาก็ถ่ายเอาไว้ตลอดเลยนะคะ
ตลอดที่ชายชะกันสองคนนี้เดินเข้ามาในร้าน
และคลิปนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เป็นเหตุการณ์ขณะชายชะกันสองคนเขาขับเก๋งมา
จอดหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งย่านมีนบุรีที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
แล้วก็เดินลงมาจากรถนะพร้อมเอกสารฉบับหนึ่ง
อ้างว่าเป็นหมายสารแล้วก็มาสอบถามว่า
ร้านค้าแห่งนี้มีคนชื่อสุภาพรหรือไม่

เผื่อจะเจอแล้วจะได้รับมือได้นะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านชำแล้วก็คนในบ้านบอกว่าไม่มี
บ้านนี้ไม่มีคนชื่อสุภาพรมีแต่คนชื่อสุมิตา
แต่ว่าชายชะกันกลุ่มนี้เซาซีไม่เลิกค่ะ
เจ้าของร้านจึงให้ชายชะกันทั้งสองคนแสดงบัตรยืนยัน
ว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเป็นตำรวจหรือเปล่าเป็นตำรวจหรือไม่นะคะ
ทั้งสองคนก็ยื่นบัตรมาให้ดูนะคะแต่ว่าเป็นการยื่นแบบผ่านผ่านอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
หลังจากนั้นเจ้าของร้านคิดว่าชายสองคนแน่นอนเป็นมิจฉาชีพแน่
ทำทีมาล่อซื้อก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
พร้อมกับตอบว่าเห็นไหมตะโกนต่อว่าตลอดเลย
แล้วก็ไล่เนี่ยไล่ออกจากร้านไปเลยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนะทั้งคู่ไม่ยอมออกนะคะไม่ยอมออกจากร้านไป
อ้างว่าจะมาซื้อของแล้วก็โดนด่าอีกรอบอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเดินคอตกออกไปเลยนะคะ
เอาเป็นว่าหลังเรื่องนี้เกิดขึ้นเจ้าของร้านชามก็นำคลิปเป็นหลักฐาน
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอมีนบุรีนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยนะ
พบว่ารถที่ชายชะกันใช้เนี่ยนะเป็นรถสวมทะเบียนนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาสอบสวนกันต่อไปนะคะ
นี่เป็นตัวอย่างหมายสารที่เอาเข้าไปนะคะ
คือถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็คือมุ่งเป้าไปที่ชาวบ้านไง

เราอาจจะกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดอะไรแบบนี้นะคะ